คนที่กักตัวเขาออกไปไหนไม่ได้แล้วเขาจะหาอะไรทานยังไง

คนที่เขาไปช่วยเหลือเอาง่ายคนในครอบครัวแหละ
ก็ต้องคอยให้น้ำให้อาหาร

ไปดูไปดูความลำบากของคนที่ต้องคอยให้น้ำให้อาหารกันหน่อยครับ
จะถึงไม่ถึงแหละ
ตายแล้วแกว่งซ้ายเอาซ้ายเออขวา ซ้าย
คือคราวหลังนะกักตัวอยู่ชั้นล่างไหม

เหมือนบ้านต้นไม้เหมือนกันเนอะ
แม่ก็ใช้สกิลตอนเคยไปแห่ไข่มดแดง

คนที่เขาอยู่ข้างบนเขาก็ตะโกนถามแม่
แม่วันนี้มีอะไรจ๊ะแม่จ๋า
มีแกงเหรอแล้วแกงใส่อะไรอาจ๊ะแม่จ๋า ก็แกงใส่หม้อสิไม่ใช่แกงใส่อะไรอะแกงใส่ฉลอมแกงใส่อะไร แกงเวลาแกงก็ใส่หม้อแล้วก็แกง โอ้ยหมายถึงใส่อะไรลงไปในแกง
กร้าแล้วก็โยนขึ้นมานี่แหละ ขอบคุณจ้ะแม่จ๋าโอ้ยสรุปวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่ากินกินไป แม่ทำให้อร่อยแน่นอนกินกินไป แหม คือเป็นสีสันนะคุณผู้ชมอาจจะทำมาแบบว่าเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ จ้ะ ครับ